อีกหนึ่งความเชื่ออีกหนึ่งประเพณีของการไหว้ผีบรรพบุรุษของชาวไทยยวน
จังหวัดนครราชศรีมาอันนี้น่าสนใจเหมือนกัน
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเขามีกระบวนการและพิธีกรรมอย่างไรบ้างค่ะ

ที่เห็นอยู่เนี่ยคือร่างทรงกำลังฟ้อนรำฟ้อนดาบนะเป็นการทำ
เพื่อสื่อสารกับผีบรรพบุรุษนะคะจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่านี่คือ
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ ร่างทรงพ่อพญาสี่เขี้ยวเนี่ยค่ะ
เป็นผีบรรพบุรุษที่ชาวไทยยวนศรีคิ้วเคารพนับถือ
ท่านเนี่ยเป็นเหมือนเสื้อบ้านเสื้อเมือง
หมายถึงผู้คุ้มครองผู้ปกปักรักษาบ้านเมืองนี่แหละค่ะ
และพิธีกรรมนี้นะคะก็ต้องจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยการทำพิธีก็จะทำผ่านร่างทรงนะคะ
เป็นการทำเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ให้เกิดความสนุกสนาน
และให้เกิดความสามัคคีระหว่างคนไทยยวนศรีคิ้ว
ให้เกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นทางความเชื่อเป็นทางจิตวิทยาและกุศโลบายว่า
การทำพิธีแบบนี้จะช่วยควบคุมคนในสังคมให้ประพฤติดี
อยู่ในกรอบอยู่ในศิลธรรม
ควบคุมคนเนี่ยผ่านพญาศรีเขี้ยวนี่แหละ
เหมือนกับว่าอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไร
อยากจะแนะนำอะไรเนี่ยให้พูดผ่านร่างทรงเนี่ย
โดยพ่อพญาศรีเขี้ยวเนี่ยจะเป็นคนสื่อสารนะคะ
แล้วก็เขาบอกเลยว่าพิธีกรรมนี้ ผูกพันกับชาวไทยยวนมาช้านานนะคะ
จะจัดขึ้นทุกช่วงวันขึ้นหกค่ำเดือนหกทุกปีนะคะ
จะมีการเส้นไหว้การเฉลิมฉลองการแสดงที่บ่งบอกถึงความ
ไม่ว่าจะเป็นการร้องรำทำเพลงดนตรีการแต่งกายนะคะ
รวมถึงการฟ้อนรำฟ้อนดาบแบบนี้ด้วย นี่อย่างนี้อย่างนี้
แต่ว่าเราอาจจะเห็นภาพแค่มุมเดียวนะคะ
ยังไงท่านใดสนใจเนี่ยเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน TikTok ของคุณนินจาสองห้าสามเก้านะคะ
ก็เป็นประเพณีดีอีกประเพณีหนึ่งที่คนพื้นที่อื่นจะได้ดูกันด้วย